ทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ผับดังแถวราชบุรีนะฮะ
มีคอนเสิร์ตของคุณบอลเชิญยิ้มด้วย
หลังจากที่คอนเสิร์ตจบลงเนี่ยยิงกันสามนัดนะครับ
เจ็บสาหัสไปคนหนึ่งเจ้าหน้าที่ต้องไปรองับเหตุนะครับ
นี่เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะฮะหลังจากที่ยิงกันแล้วก็ต้องให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยออกมาก่อน
ตีหนึ่งสี่สิบแปดนาที ในผับแห่งนี้ยิงกันสามนัดนะครับ
วิ่งหาที่หลบกันวุ่นเลย แล้วต้องรีบเดินทางออกมาข้างนอกด้วยนี่ฮะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นในผับนะครับ ท้องที่สภ.เมืองราชบุรีนะฮะ
เกษมตะบนโคกหม้อนะครับที่อำเภอเมืองนะครับ
ผับเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบเจอกองเลือด เจอเศษขวดแก้วแตกระจายเกลื่อนพื้นเลย
มีคนเจ็บอยู่คนหนึ่งถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ชื่อจีรศักดิ์นะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
กระสุนเข้าท้องด้านขวา ท้องด้านซ้ายด้วย
น่องขาขวาก็ มีร่องรอยเนี่ยถูกยิงทะลุด้วยนะฮะ
พลโนตรีปิติ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนะครับ
บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปี นะซึ่งมีปืนนะฮะที่ใช้ก่อเหตุ
ตรวจสอบพบว่าปืนขออนุญาตถูกต้อง แต่ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเรื่องการพาอาวุธปืน
มาในสถานที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาอื่นเดี๋ยวรอดูอาการของคนเจ็บแล้วจะแจ้งเพิ่มเติมต่อนะครับ
ตอนนี้สาหัสนะฮะต้องรอดูอาการเพิ่มเติมต่อ
และยังจับกลุ่มนักท่องเที่ยวได้อีกหนึ่งคน
ที่พกอาวุธปืนมาเที่ยวผับเมื่อคืนด้วย ค่ะ
นี่มาเที่ยวผับนะฮะ เอาปืนมาด้วย
คือมีข่าวว่า มีนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นมาพาผู้ก่อเหตุหนีเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีนะฮะเพราะสามารถควบคุมตัวได้ในที่เกิดเหตุนะครับ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
พิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบเพิ่มเติม
หลังจากเมื่อคืนก็มารอบนึงแล้ว นะที่เกิดเหตุก็ ยังมีร่องรอยต่าง
เต็มพื้นที่แล้วครับ มีข้อมูลว่าทาง ผู้ก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ย
เขาเป็นกลุ่มของผู้มีอิทธิพลกลุ่มเดียวกันนะในพื้นที่
แต่พอมาเที่ยวที่ผับเมื่อคืนนี้เนี่ยคำเมนต์กันเรื่องผู้หญิง
ถึงขั้นกระทบกระทั่งกัน จนแก้วเนี่ยแตกอ่า พอแก้วแตกแล้วก็ กระเด็นมาโดน
โต๊ะของกลุ่มคนก่อเหตุที่ยิงปืนก่อนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งคนเจ็บเนี่ยเหมือนกับ
ไม่รู้ไปทำแก้วแตกยังไงกระเด็นมาถึงโต๊ะเขา
คือตามรายงานบอกทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาก็รอให้การแสดงจบนะ
รอจนการแสดงจบนะ พอคอนเสิร์ตจบก็ถึงยิงกันนะครับ
ซึ่งผับแห่งนี้มีใบอนุญาตประกอบกิจการนะครับ
ระบุวันหมดอายุ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะฮะ

ชื่อของผู้ขออนุญาตชื่ออลิสา

จากการตรวจสอบพบว่าเป็นภรรยาของเจ้าของผับ
แล้วก็เป็นญาติของคนเจ็บด้วย
เอาฟังพนักงานคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนหน่อย

แต่ไม่เห็นเหตุการณ์ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เตอร์ครับ ครับ อยู่ที่เคาน์เตอร์ ได้ยินเสียงปืนหลายนัดไหมคะ ไม่ครับ นี่มันมีกระแส

อันนี้ไม่ทราบครับพี่ โทษนะครับ

วันหมดอายุยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย

เฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

ถูกจับไปสี่ครั้งนะครับหนึ่งสิงหาถูกจับเรื่องอาวุธปืน
สี่สิงหาเรื่องทะเลาะวิวาทหกสิงหาตำรวจมาตรวจสอบมาจับกลุ่มกรณีปล่อยเด็ก
อายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าไปใช้บริการแปดสิงหามีเรื่องอาวุธปืนอีก
ค่ะอ่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแปดสิงหาเนี่ยที่ลานจอดรถ
นี่คดีนี้เป็นคดีที่ห้าแล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาคราวนี้ยิงกันเจ็บสาหัสนะครับ
ค่ะแต่ก็แปลกมากนะคะจับแล้วจับอีกสี่ครั้งแต่ก็ยังเปิดมาเรื่อย
นั่นน่ะสิ เปิดมาเรื่อยจนครั้งนี้ครั้งล่าสุดอะพี่อุ๋ย แล้วปืนทั้งนั้น
เมื่อคืนนี้ยิงกันจนได้ ประหลัดหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครอง
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี คุณสะอาดพิมพ์สมบูรณ์บอกว่า
ผับแห่งนี้ถูกร้องเรียนมาหลายครั้ง ตำรวจก็มาตรวจสอบหลายครั้ง
แล้วก็แจ้งเรื่องมายังฝ่ายปกครองให้สั่งปิดกิจการนะ
ก็ทำการลงพื้นที่ไปตรวจซ้ำหลังจากที่ตำรวจมาตรวจเมื่อหนึ่งสิงหา
หนึ่งสิงหาเนี่ยมีเรื่องอาวุธปืนตำรวจแจ้งมายังฝ่ายปกครองบอก
ทำเรื่องสั่งปิดเถอะ ฝ่ายปกครองก็ลงไปตรวจซ้ำเมื่อห้าสิงหา
เจอการทำผิดซ้ำอีก ก็เลยเสนอเรื่องไปยังผู้ว่าราชบุรี
ตอนนี้กำลังรอคำสั่ง เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะให้ปิดหรือจะให้เปิดอะไรยังไงต่อ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วผับนี้ก็เปิดต่อ
ก็เลยยังเปิดต่อได้เรื่อย แต่ใบอนุญาตเขาหมดอายุตั้งแต่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้าไม่ใช่เหรอ
ค่ะ เมื่อคืนก็เกิดเหตุจนได้เดี๋ยวฟังทางฝ่ายปกครองหน่อยนะฮะ
เราก็กำลังรวบรวมหลักฐานนะคะเพื่อที่จะเสนอให้ปิด
แต่เพราะเอิญก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกนะคะเมื่อคืนนี้ก็
รุนแรงที่สุดเพราะว่ามีผู้บาดเจ็บ
ทางนายอำเภอก็จึงจะเสนอให้ให้เสนอไปยังจังหวัดให้ปิดเลยอะค่ะ
อ้าวล่าสุดผู้ราชการจังหวัดราชบุรีก็เลยสั่งพักใบ
อนุญาตสถานบริการหกสิบวันเลยนะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนมีเรื่องอีกนะฮะ
แต่เรื่องนี้ก็ทางคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยเราถามไปเขาบอก

คอนเสิร์ตเขาจบแล้ว พอคอนเสิร์ตจบก็ออกมาแล้ว เดินทางกลับกันแล้วนะ ถึงมีเรื่องเกิดขึ้น ใช่ค่ะ
อืมก็เลยไม่รู้รายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าออกไปแล้ว